พาไปที่จังหวัดสุโขทัยไปที่วัดใหม่คลองหอมนะคะที่นี่ก็มีสิ่งมหัศจรรย์เป็นสิ่งที่มีเป็นแห่งแรกแห่งเดียวในไทย
แล้วก็ยังเป็นแห่งที่สามของโลกด้วยนั่นก็คือกระสวยพระไตปิดกนะคะ
ซึ่งก็จะลงอัคระภาษาบาลีโบราณ ที่นี่แหละค่ะบริเวณศาลาการประเรียนหลังใหญ่วัดใหม่คลองหอมตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
พระสงฆ์และชาวบ้านก็ช่วยกันนำลูกกระสวยที่เห็นอยู่ด้านบนเนี่ยนะคะลูกนี้แหละค่ะ
นำมาลงอัคระและเคลือบแลคเกอร์แขวนเอาไว้ใต้หลังคาค่ะ
มีพระสงฆ์และชาวบ้านช่วยกันนำลูกกระสวยเป็นแนวยาว
สวยงามแบบนี้มาเรียงกันเป็นจำนวนมาก
ภายในนั้นก็ถูกกลึงขึ้นจากไม้ขนุนไม้คูณและไม้มะยม

พระประสิทธิ์กตศรีโลรักษาการเจ้าอาวาสวัดใหม่คลองหอมบอกว่า
เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระครูสัญลักษณ์อุสาโห อดีตเจ้าอาวาสในขณะนั้น
มีแนวคิดที่จะสร้างกระสวยพระไตปิดกขึ้น
เพื่อให้ชาวบ้านที่มาทำบุญได้เข้าถึงธรรมะ
โดยการใช้จิตสัมผัสคุณชนะ

แล้วอย่างคุณชนะใช้อะไรสัมผัสเข้าถึงธรรมะเนี่ย
เวลาเขาถึงธรรมะใช้อะไรสัมผัสถึงไหม
นั่งสมาธิ ใช้ หัวจิต หัวใจ ใช้ความสงบ อืม ใช้ ใจ เออ
มีสติอยู่เสมอนะคะ รู้แล้วทำไมไม่ทำ
ทำทำทุกวัน มีเวลาก็จะทำ ทำเหรอ
แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาเลยไม่ได้ทำ
ก็มีบ้าง ดู
นี่แหละคุณชนะจะต้องไปที่นี่เลยนะคะ
จะได้ไปเรียนรู้ไปเข้าถึงธรรมะแบบจิตสัมผัสค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปสัมผัสใกล้

ก็ไปกันได้ที่วัดใหม่คลองหอม
นอกจากนี้นะคะทางวัดก็ขอรับบริจาคต้นไม้มงคลต่าง

จากนั้นก็จะนำมาเขียนพระไตรปิฎกอัคระบาลีที่อยู่ในคัมภีร์ใบลานนะคะ

ตอนนี้ทางวัดเนี่ยได้สร้างขึ้นถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกนะคะ
นำมาบรรจุไว้ในตัวมังกรที่ทางวัดจะสร้างขึ้น
แล้วก็นำมาไว้บนสาราการประเรียน

เพื่อเป็นการสัมผัสและเข้าถึงพระไตรปิฎกทางจิตอีกวิธีการหนึ่งด้วย ครับ

นอกจากทิเบตนอกจากญี่ปุ่นแล้ว
ก็มีที่นี่แหละค่ะวัดใหม่คลองหอม
สร้างขึ้นเป็นแห่งที่สามของโลก
และก็เป็น แห่งเดียวในประเทศไทยด้วย อ๋อ

เอามือไปลูบแล้วก็ทำจิตตั้งสมาธิ
เห็นไหมว่าลูกกระสวยแบบนี้เราไม่ค่อยเห็นที่อื่นไม่

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไปกันได้นะที่สุโขทัย